อยากได้อะไรบางทีก็ต้องมีที่พึ่งทางใจนะ

มีคนหนึ่งเขาไปขอให้ขายที่ดินได้

ขายได้จริง เออก็เลยไปแก้บน
ไปดูวิธีการแก้บนเขาหน่อยนะครับ

นี่อันนี้คือสารเจ้าพ่อหลักเมือง

ในเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขัน
นะครับนะนางคุณสละ
ประสานกลิ่นนำคณะมโนรา

อยู่ที่อำเภอประทิวที่ชุมพร

จำนวนมากเลยก็จัดตกตรงตกแต่ง

ขายที่ดินเป็นที่มรดกของเขา

จนกระทั่งไปเดินผ่านศาลเจ้าพ่อ

มาแสดงถวายเจ้าพ่อ จากนั้นไม่นานไม่ถึงเดือนเลยนะคุณรัชพรคุณผู้ชม

ขายได้ตามราคาที่ตั้งไว้คือสิบล้านนะครับ
ก็เลยแบบโอ้โหแสดงว่าเจ้าพ่อนั้นศักดิ์สิทธิ์มาก
สารเจ้าพ่อหลักเมืองเก่าอายุกว่าหนึ่งร้อยปีนี้อยู่ในชุมชนโบราณแห่งแรกของประจวบคิริขัน
เป็นสารเจ้าพ่อคู่บ้านคู่เมืองมานานแล้วก็มีมักจะมีคนไปบนบานสารเก่าแล้วก็ได้โชคได้ลาบสม่ำเสมอทีเดียว
เอาล่ะคุณผู้ชมนี่เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะเป็นความหวังของคนที่ชอบเรื่องตัวเลขก็ได้นะครับ
อีกที่หนึ่งไปที่วัดไผ่แขกหรือว่าวัดอุทุมพราราม อยู่ที่สุพรรณบุรี
นางบุภานวระสามโรงงานผลิตชุดชั้นในนำคณะแตรวงไปบันเลงให้เพื่อนๆกว่าสามสิบคนร่วมวัง
ไปร่วมการรำวงถวายหลวงพ่อเป็นพ่อสมเด็จทันใจก้าวหน้าเก้ารอบ
เขาก็บอกว่าเป็นการถวายให้พ่อทันใจเก้ารอบถวายพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเก้ารอบ
แล้วก็ถวายแม่ตะเคียนอีกเก้ารอบนะ
นางบุภาเขาบอกว่า ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยไม่กราบขอพรเจ้าแม่ตะเคียน

จากนั้นก็ไปไหว้พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีบนว่าถ้าลูกช้างถูกหวยนะ
เดี๋ยวจะนำแตรวงไปบันเลงรำแก้บนถวาย
รวมทั้งจะหอมแก้มเจ้าพ่อขุนช้างด้วย
สุดท้ายถูกจริงถูกห้าสองนี่ไปหอมแก้มแบบ ไปหอมแก้มเจ้าพ่อถวายแบบนี้
รำวงกันถวายกันไปหอมแก้มอีกวนผ่านก็หอมอีกอะไรแบบนี้

ใครบนเอาไว้ไว้ก็ต้องไปแก้บนตามที่ได้พูดเอ่ยวาจากันไว้
ก็เป็นการทำให้สบายใจมากขึ้น